ทำให้ภาพพจน์ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยเสียหายครับ
เนื่องจากว่ามีรถตู้เขาได้รับการเรียกใช้บริการจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ
สี่คนให้ไปรับที่บริเวณท่ามเรือ แต่กลับถูกชายกลุ่มหนึ่ง
ขวางไม่ให้ไปไล่ทุกคนลงมา ไม่ให้รับอะไปดูครับ ทำไมอะ
แล้วมาทำแบบนี้นะไม่มาเฟียมาเที่ยวมากันโชคให้แขกลงโอเคนะครับ
งั้นดูไว้นะครับผม เขาไม่ให้แขกไปนะครับ
เราทำแบบนี้ดูดิก็คือแล้วทุกทุกคนก็โดนแบบนี้แล้วแล้วแล้วถ้าเป็น
แล้วถ้าเตือนไม่ให้แขกไปถ้าเตือนไม่เร่งกัน
นั่นเลยเดียวผมไม่ใช่ว่าแต่นี่ผมผู้จัดการเขา
ไม่รู้มีปัญหาอะไรกันแหละแต่คุณจะมาไล่นักท่องเที่ยวต่างชาติเขาลงจากรถอย่างนี้ไม่ได้
อันนี้มันเสียหายเสียภาพลักษณ์ไปหมดเลยนักท่องเที่ยวสี่คนเขางงว่าเอ้าพวกคุณจะให้ฉันลงจากรถเหรอ
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไม่ได้มีการอธิบายใดคือคลิปนี้มันถูกต่างฝ่ายต่างถ่ายซึ่งกันและกัน
แล้วก็มีคลิปไปอยู่ในกลุ่มไลน์ผู้ขับขี่รถรับจ้างที่ภูเก็ต
ผู้ชายเสื้อดำเนี่ยยืนถกเถียงกันกับคนขับรถตู้จับใจความได้ว่าห้ามรถตู้คันนี้นำนักท่องเที่ยวออกไปเด็ดขาด
คือข่มขู่ไม่ให้ไปแล้วก็ทุกคนก็งงเราเห็นเราก็งงเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
สุดท้ายนักท่องเที่ยวผู้หญิงสี่คนนั่งงงแล้วต้องลงจากรถ
ขนข้าวขนของไปหารถคันใหม่คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักสิบโมงเมื่อวาน
ห่างจากประตูของท่ามเรือประมาณห้าสิบเมตรเท่านั้นนะฮะ
ท่ามเรือนี้เป็นท่ามเรือโดยสารที่ไปนั่งเรือไปเกาะพีพีไปแหล่งท่องเที่ยวต่างๆมากมาย

คนขับรถตู้เขาบอกว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวสี่คนนี้เรียกใช้บริการรถตู้ของเขาผ่านแอปพลิเคชันให้ไปรับ
ขณะที่เดินทางกลับมาจากพีพีจะไปส่งที่โรงแรมตัวเมือง
ขณะที่ขับออกมาจากท่ามเรือสักพักหนึ่งมีผู้ชายในคลิปเนี่ยมาขวางแล้วโบกให้จอด
แล้วก็มีการโต้เถียงกันไปโต้เถียงกันมาเรื่องของการรับผู้โดยสารออกมารับได้รับไม่ได้ต่าง
ไม่ให้รับคนไปส่งแล้วก็สั่งให้ทุกคนลงจากรถไม่ให้นั่งรถตู้ของเขาไป
ทุกคนก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ตกใจ
สุดท้ายคนขับรถตู้ต้องพยายามบอกนักท่องเที่ยวให้ลงจากรถแล้วไปหารถคันใหม่
คนขับรถตู้ยืนยันว่ารถคันนี้เป็นของบริษัทและเป็นป้ายเหลืองอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
แต่มาเจอกับปัญหาแบบนี้เลยงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะมันทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของจังหวัดภูเก็ตของไทย
ล่าสุดนะครับวันนี้เราไปเจอกับผู้ประกอบการรถรับจ้างรายหนึ่ง ซึ่ง
ออกมาบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาบ่อยก่อนหน้านี้แล้ว
ไปดูคลิปกันหน่อยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันใช่คนกลุ่มเดียวกันหรือไม่

เฮ้ย
เสียหายเลย

แต่ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นคนละวันและใส่เสื้อคนละสีนะฮะ
ซึ่งถูกระบุว่าเป็นชายในคลิปที่ไปข่มขู่ไปไล่นักท่องเที่ยวไม่ให้เขาลง
ไม่ให้เขานั่งรถตู้อันนี้คนนี้คนนี้คนนี้
เขาชี้แจงแบบนี้ต้นเรื่องมันคือว่า
นักท่องเที่ยวจองรถตู้จากด้านนอกให้ไปรับในท่ามเรือ
แต่ในท่ามเรือเขามีรถตู้ให้บริการอยู่แล้ว
คนขับรถตู้คันนั้นเองก็พูดจากล่าวหาว่าในท่ามเรือ
มีแท็กซี่มาเฟียทำให้ตัวเองมาสอบถาม
คนขับรถตู้คันนั้นว่าใครเป็นมาเฟีย

อย่าไปดูแต่ฝ่ายเดียวนะครับ คืออยากให้มาเข้ามาสัมผัสโดยตรงครับผมว่าทีมแท็กซี่ข้างในไม่ได้มาเฟียหรืออิทธิพลใดๆทั้งสิ้นครับ
คือสามารถเข้ามารับได้แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเมื่อวานนี้คือ เขาได้คุยกับแขกครับผมว่าข้างในเป็นแท็กซี่มาเฟีย
และแขกจำนวนเยอะรอที่จะซื้อตั๋วกับทางบริษัทก็ยกเลิกหมดเลยครับเพราะว่าเขากลัวคำว่ามาเฟียอย่างเดียวครับ
โทรศัพท์เปิดปูนเปิดเสียงเพราะว่าทางบริษัทเสียหายแล้วก็ทางคิวแท็กซี่เสียหายเพราะว่ารถไม่ได้ออกกันเลยครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นเราต้องเคลียร์กันเองนะไม่ควรทำให้ชาวต่างชาติเขาสับสนแล้วก็เดือดร้อนแบบนี้นะฮะ
นายอัชชาบัวจันทร์ขนส่งภูเก็ตไม่รอช้าครับเดี๋ยวเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบข้อเท็จจริงนะฮะ